มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นผู้ใช้บริการรถเมย์กันบ้าง
ในปีนี้เขาบอกว่าน่าจะได้ใช้รถเมย์รูปแบบใหม่กันแล้วนะครับ
โดยจะเป็นการใช้รถเมย์พลังงานไฟฟ้า
ซึ่งกระทรวงคมนาคมเองก็อยู่ระหว่างการ

มีการจัดซื้อใช้งาน สองร้อยถึงสามร้อย คันนะครับ
โดยจะต้องพิจารณาว่าจะเช่าหรือว่าจะเป็นการซื้อขาดแทนครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับวงการของรถเมย์ในประเทศไทย
นี่คือรถเมย์ไฟฟ้าคันแรกที่ประกอบขึ้นมาในประเทศไทยเองเลยครับ
ชานต่ำคือหมายความว่าขั้นบันไดต่ำ
ทำให้คนที่พิการหรือว่าวิวแชร์สามารถใช้ได้นะครับ
แล้วก็สามารถลดระดับความสูงต่ำของรถได้
โดยใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
วิ่งได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ทำความเร็วได้สูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ถูกนำมาให้กับนายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีว่าการ
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงคมนาคมพิจารณาดู
ซึ่งให้ดูว่าตัดสินใจเลยว่าจะซื้อหรือว่าอย่างไร
หรือว่าจะนำไปใช้ในโครงการรถเมย์ไฟฟ้าของกระทรวงหรือไม่นะครับ
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าตอนนี้
อยู่ระหว่างการเร่งรัดให้คณะกรรมการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
กสมกพิจารณาถึงความคุ้มค่าในการใช้งานรถเมย์
โดยสารประเภทรถเมย์ไฟฟ้า
โดยปีนี้จะให้ทดลองจากการจัดรถมาให้ก่อนนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย คัน
โดยพิจารณาในสองแนวทางคือว่าจะเช่า
หรืออีกแนวทางหนึ่งเป็นการซื้อขาดเลยครับ
ซึ่งทั้งสองส่วนมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็อยากให้นำรถเมย์ไฟฟ้ามาใช้ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงคมนาคมก็ยอมรับอีกนะครับว่า
โดยราคาเฉลี่ยรถเมย์ไฟฟ้าอยู่ที่คันละสิบกว่าล้านบาทครับ
ซึ่งต่างกันประมาณเจ็ดล้านบาทต่อคันนะครับ
หากไปเปรียบเทียบกันในระยะยาวรถเมย์ไฟฟ้าจะมีความคุ้มค่ามากกว่า
แต่ถ้าเกิดว่ารวมค่าซ่อมในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ
แล้วก็ปิดช่องโหวตที่ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของความไม่โปร่งใส
โดยให้เร่งนำข้อเสนอของคณะกรรมการโดยเร็วนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะจัดซื้อได้ภายในปีนี้